พาไปดูเรื่องของภูมิปัญญาไทยกันบ้างนะคะ
ภูมิปัญญานี้บอกว่าเป็นภูมิปัญญาที่ใช้สร้างโบสถ์
ซึ่งเขาไปเจอเป็นโบสถโบราณอายุกว่า๑๐๐ปี
ที่จังหวัดพิษณุโลกไม่มีเสาสร้างยังไง
แต่ว่าตอนนี้สภาพค่อนข้างซุดโทรม
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยทำเรื่องเสนอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลค่ะ เนี่ยโบสถ์หลังใหญ่อย่างนี้
ที่วัดน้ำปาดหมู่ที่สองนะคะ
ในตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
สร้างจากภูมิปัญญาชาวบ้านในอดีตค่ะ
และภายในก็มีจิตรกรรมฝาผนัง
บอกเล่าเรื่องราวความเชื่อของคนในสมัยนั้นด้วยนะคะ
โดยวาดโดยช่างพื้นบ้าน
สะท้อนเรื่องราวการทำดีการทำชั่ว
ความเชื่อของชาวบ้านแล้วก็วิถีด้วยนะคะ
สร้างความสนใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
พระอธิการสมชายเป็นเจ้าอาวาสวัดนี่บอกว่าโบสถ์นี้เป็นโบสถ์มหาอุด

แต่โบราณพระสงฆ์มักจะไปสวดมนต์ภายในโบสถ์
เป็นประจำเพราะเชื่อว่าจะท่องจำวิชาต่างๆได้เป็นอย่างดี
เพราะว่าถือว่าเป็นที่สงบนะคะมีสมาธิ
ภายในโบสถ์มีพระประธานรูปหล่อสำริดนะคะ
เป็นที่สการะของคนในหมู่บ้าน
ซึ่งจุดเด่นของโบสถ์นี้อยู่ที่การก่อสร้างจากภูมิปัญญา
บอกไปแล้วนำอิดมาสร้างไม่ใช้เหล็กไม่มีเสา

โบสถ์นี้ก็เริ่มทรุดโทรมแบบที่เห็นนะคะ
แม้ว่าทางวัดจะพยายามบูรณะ
ด้วยการสร้างหลังคาสังกษีมาคลุมไว้

แล้วก็ใช้เหล็กนั้นมัดขึงรอบโบสถ์

แต่ว่าที่ผ่านมาทางวัดนั้นเคยติดต่อผ่านทางด้านของ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนะคะของอำเภอ

แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการเสนอสำนักศิลปากรที่ หก
เพื่อหาวิธีการบูรณะซ่อมแซมโบสถ์ให้
ยังคงอยู่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรม
และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ต่อไปค่ะ